จังหวัดตรังเนี่ยมีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งนะครับสวมเสื้อยืดลายพรางถูกยิงด้วยปืนลูกซองสองนัด เสียชีวิตอยู่ริมถนนนะฮะถนนตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เปลี่ยวแล้วก็ไปเจอยาบ้าในตัวเม็ดหนึ่ง มีเงินสด สามพัน บาท นี่ครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับสภ.รัศดานะฮะที่จังหวัดตรังนะครับพอตรวจสอบแล้วพบ
จอดอยู่นะฮะจอดแบบติดเครื่องนะครับ จอดติดเครื่องอยู่บนถนนนี่ฮะนี่คือหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุ สภาพศพของเบสทุ่งสงเนี่ย
นอกจากเสื้อยืดลายพรางแบบทหารสีน้ำตาลที่ใส่อยู่เนี่ยแล้วก็ใส่กางเกงวอร์มสีน้ำเงินนะครับ
มีกระเป๋าคาดเอวอยู่ใบหนึ่งนะฮะลักษณะของการถูกยิง
ถูกจ่อยิงด้วยปืนลูกซองไม่ทราบขนาดนะครับกระสุนเนี่ยเจาะเข้าใบหน้ากับหน้าอกสองนัดด้วยกันนะฮะ
ห่างไปห้าสิบเซนติเมตรมีปลอกกระสุนอยู่นะครับหนึ่งปลอกเป็นปืนลูกซองนะครับ
ในกระเป๋าคาดเอวของผู้ตายมีเงินสด สามพัน บาท และมียาบ้าหนึ่งเม็ด
ผู้ตายมีอาชีพรับจ้างตัดไม้ยางพารานะครับแล้วก็ไม้ต่างนะก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ช่วงเวลาสักประมาณหนึ่งทุ่มของเมื่อคืนนี้สิบเอ็ดสิงหาคม
เสร็จงานเนี่ยเบสทุ่งสงศ์ มายืมรถยนต์คันที่เจอในที่เกิดเหตุนั่นแหละนะ
มายืมจากเพื่อนไปเพื่อนนี่ยังไม่รู้ชื่อจริงนะฮะแต่เป็นเพื่อนสนิท ชื่อในเค
ผู้ตายเนี่ยบอกว่าขอยืมขับไปรับแฟนหน่อยที่ที่ทำงาน
แฟนทำงานที่โรงงานไม้แปรรูปนะเป็นโรงงานแปรรูปไม้ยางพาราที่ทุ่งสงศ์นี่แหละ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไปรับแฟนที่ไหนอะไรยังไงรับหรือยัง
คันนี้ฮะจนกระทั่งเช้าวันนี้ครับหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ชาวบ้านไปกรีดยางขับรถผ่านเส้นนี้เจอศพเจอรถ ค่ะ
สาวผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุหลานชายเนี่ยส่งไม้เสร็จนะ
ก็ให้คนงานเอาไม้ลงอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วยืมรถเพื่อนบอกจะไปรับแฟน
ยังไม่ได้คุยกันเรื่องซื้อขายไม้ที่เอามาส่งเลย
ยังไม่ได้รับเงินค่าไม้ด้วย ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าสงสัยเขาไปรับแฟนก่อนมั้ง
เพราะว่าแฟนเนี่ยเขานัดกันไว้ว่าเดี๋ยวต้องไปฉีดวัคซีนโควิด
ทีนี้โทรไปหาแฟนของหลานนะปรากฏว่าเอ้าเบสยังไม่ได้มารับนี่
ทีนี้ก็ช่วยกันหานะครับด้วยความเป็นห่วงนะฮะ
จนเนี่ยฮะเช้านี้ได้ข่าวว่าเจอรถเจอศพในที่เกิดเหตุ
ได้แต่ภาวนาในใจว่าอย่าใช่เลยมาถึงโอ้โหใช่จริงนะครับ
หัวตามแฟนมันแฟนมันว่าไม่มาไม่ถึงที่เว้นที่ ซึ่งก็เลยก็เลยขับรถตามห้าแล้วก็ทางโทรทางห้าว่าอยู่ไหนเพราะว่ายายยังเป็นห่วงพี่ไม่รู้เรื่องมันเลยนะ ว่าอยู่ว่าพันธุ์ ใช่ค่ะใช่เพราะเขาเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง ก็ประมาณเกือบจะสองทุ่มแล้วก็ได้
เสียงปืน สองนัดแต่ว่าพวกผม
ที่เข้าใจว่าเด็กมัน
ครับ ลูกปิงปองเล่น เลยไม่นึกว่าแบบนี้
แล้วก็พอดีมันทางสายนี้มันเป็นทางสายเปลี่ยวเขาก็ค่อย
ผู้คนไม่ สัญจร เพราะว่าสายนี้มันเคยมี หลายครั้งแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยมีการลวงมาฆ่าในพื้นที่ประมาณกี่ศพได้เลย สามศพ ตั้งแต่ปีเท่าไหร่ได้ สามเลย สามศพ หลายปีมาแล้ว ประกันตัว
แนวทางการสืบสวนนะครับท่านผู้ชมครับเบื้องต้นตำรวจคาดว่าผู้ตายน่าจะถูกล่อลวงมาที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
แล้วคงมานัดหมายตกลงอะไรกันบางอย่างนะครับก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะยิงนะยิงจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจยังไม่สรุปประเด็นปมสังหารนะครับแต่ก็ตั้งไว้ที่เรื่องขัดแย้งธุรกิจ
หรือไม่ก็อาจจะเรื่องของชู้สาวนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญตัวญาตินะเพื่อน
ผู้ที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับผู้ตายเนี่ยมาให้ข้อมูลแล้ว
กำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่เข้าออกทั้งหมดตรงนี้นะครับ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยจะมีใครเข้าออกตรงนี้บ้าง
นอกจากรถคันนี้ของผู้ตายที่มาจอดทิ้งเอาไว้นะครับ
เจอรถเมื่อเช้ารถยังติดเครื่องอยู่เลย
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของในเบสผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ไปเจอคุณยายคุณยายชวีวันอายุหกสิบหกปีแล้ว
คุณยายก็บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานในเบสหลานชายเนี่ยไปโค่นไม้มาจาก สวนชี้เลยครับ
แล้วก็เอามาส่งเข้าโรงงานที่ทำอยู่
นายพงเทพหรือในเคเพื่อนสนิทเนี่ยมานอนพักอยู่ที่บ้าน
บอกว่าขอไปรับแฟนที่โรงงานหน่อยครับรถคันนี้ชื่อผู้ครอบครองก็คือ
นายวุฒิพงศ์วัฒนปรีชาพงศ์พี่ชายของในเค
เป็นทหารอยู่ในค่ายทหารที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
คุณยายบอกว่าพอในเบสหลานชายยืมรถเพื่อนขับออกไป
พักใหญ่ยายก็พยายามโทรติดต่อหลานติดต่อไม่ได้
ก็ถามไปที่แฟนสาวของหลานแฟนสาวบอกว่าอ้าวเบสยังไม่ได้มารับเลยครับ

คุณยายก็เลยพาทีมข่าวไปดูรถกระบะที่หลานใช้ขนไม้ยางพารานะคะเป็นรถกระบะเก่าๆคันนี้
แล้วชี้ให้ดูบ้านที่ในเบสหลานชายอยู่ ก็อยู่ในโรงทำไม้แปรรูปมีรถจักรยานยนต์จอดอยู่สองคัน
ศพของในเบสอยู่ระหว่างการชนะสูตรนะคะที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
แล้วก็จะนำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาช่วงสายพรุ่งนี้ที่วัดทะเลที่ทุ่งสงนะคะ อืม คุณผู้ชมพา